คุณผู้ชมคะมีเรื่องที่ต้องมาเตือนกันในช่วงนี้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกแทบจะทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลย
แล้วก็ฝนตกเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเหมือนกัน
ล่าสุดนะคะเป็นอุบัติเหตุของรถกระบะคันหนึ่ง
คือขับมาค่อนข้างใช้ความเร็วแล้วฝนตกถนนมันลื่นนะคะ
รถกระบะคันนี้จังหวะแซงเขาเสียหลัก
พอเสียหลักเสร็จปุ๊บรถเนี่ยปัดไปฟาดเข้ากับรถพ่วง
เขาวิ่งสวนทางมาแล้วกล้องวงจรปิด
จับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้แบบนี้
รถพ่วงพยายามเบรกแล้วนะคะที่เห็นน่ะ

นี่คือโดนลากไปกว่าห้าร้อยเมตรนะคะ
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปสองศพด้วยกันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนมุ่งหน้า
อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะคะ
สภาพรถกระบะหลังจากที่ทุกอย่างมันหยุดนิ่งแล้ว

ฝั่งด้านซ้ายที่โดนชนเนี่ยคือยับเยินเลยนะคะ
เศษอุปกรณ์รถกระจัดกระจายเต็มถนน
ในกระบะมีผู้ติดอยู่สองราย

ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างทั้งคู่ออกมา
คนแรกที่นำร่างออกมาได้คือฝั่งคนขับ
เพราะว่าไม่ได้เป็นฝั่งที่อัดติดอยู่กับรถพ่วง

มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะนะคะ

ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะนำร่างออกมาได้
เพราะว่าเหมือนถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับรถพ่วงเลยค่ะ

แต่สุดท้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเพราะว่า
อาการสาหัสเหมือนกันซี่โครงหักหลายแห่งแล้วก็คอหักด้วยนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเบื้องต้นยังไม่ทราบชื่อคนขับเพราะไม่มีเอกสาร
แต่ว่าคนที่นั่งด้านข้างเนี่ยทราบชื่อคือนายวรงกรจันแก้วนะคะ
เป็นชาวอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
เรามีการได้คุยกับคนขับรถพ่วงด้วยนะคะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลองฟังเสียงค่ะ
อ๋อมาจากสระบุรี อ๋อก็แซงมา แล้วก็มาชนเรา ครับผม เขาแซงมาครับ ใช่ครับ ผมก็วิ่งมาจากทางอ่างทอง ชนตั้งแต่แยกวัดมะขามเรียงครับ ลากมาครับ ผมมาทางตรงแต่เขาอะมาทางจากมุ่งหน้าจะมุ่งหน้าอ่างทองทีนี้เขาแซงมาแล้วเขามันลื่นนะครับลื่นแล้วหมุนมาใส่รอ๋อชนตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย อ๋อแล้วเราลากมาเลย ถผมเลย ปัดมาเลยครับ ฝนตกถนนลื่นเลยครับ อ๋อปัดมาเลย น่าจะเอ่อฝนตกด้วยใช่ไหม ก็เตือนกันนะคะใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วย